ค่ะ ตอนนี้มีผู้ใจดีนะฮะที่ช่วยเหลือทั้งสองกรณีแล้วนะครับ
ไม่น่าเชื่อว่านักธุรกิจดังท่านนี้ท่านจะดูเราด้วย
เหตุการณ์นี้นะครับท่านผู้ชมครับเกิดขึ้นในพื้นที่สมุทรปราการ
นะฮะเมื่อวานนี้นะครับที่เราเสนอข่าวก็คือ
นางสาวทานทิพย์เพชรพรายอายุ๓๒
เจ้าของกล่องของขวัญกล่องนี้นะ

แล้วก็กระดาษเขียนโน้ตถึงคุณแม่

ให้เงินสดห้าหมื่นบาททำงานเก็บเงินมาตั้งสองปี
อยากจะให้เงินสดกับแม่ให้เป็นก้อนใหญ่สำหรับแม่สักก้อนหนึ่งนะครับ

แต่สำหรับเธอกับแม่เนี่ยมันเยอะมาก

เอาใส่กล่องของขวัญผูกโบเรียบร้อย
ใส่ถุงดำเหมือนกับถุงทั่วไป
กะจะไปเซอร์ไพรส์วันเกิดให้แม่ยี่สิบห้าตุลาคม
ขับรถออกจากบ้านในหมู่บ้านนะฮะแถว
แถวสมุทรปราการนะครับ
ปรากฏว่าวางไว้กระโปรงท้ายรถ
แล้วลืมเอาขึ้นรถขับผ่านหมู่บ้านผ่านถนนถนน
เธอคาดว่าต้องแถวถนนสุขสวัสดิ์ยี่สิบหกอะ
จุดข้ามคลองห่างจากหน้าหมู่บ้านสักไม่กี่ร้อยเมตรอะ

เพราะว่าตอนที่เธอมารู้ตัวอีกทีก็คือไปซื้อเค้กแล้วเอาถุงของขวัญแม่อยู่ไหน
ย้อนดูกล้องวงจรปิดตามหมู่บ้านตามจุดต่าง
นี่ฮะลืมไว้ท้ายรถแบบนี้นะครับ
เธอก็ร้องห่มร้องไห้เมื่อวานตอนที่เราไปสัมภาษณ์นะ
คุณแม่ก็บอกไม่เป็นไรลูกเออก็รู้ว่าตั้งใจแต่มันหายก็หาย
มันหาไม่เจอไม่รู้จะทำยังไงนี่ฮะ

ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ที่เราก็พยายามช่วยเป็นช่องทางนะฮะ
เผื่อใครเจอตอนที่ถุงตกไปแล้วเก็บไว้ได้นะครับ
เมื่อคืนนี้หลังจากเพิ่งออกข่าวไปนะคุณเขียนมาสอน ค่ะ
คุณทานทิพย์เนี่ยติดต่อกลับมาอย่างเรา
อย่างทีมข่าวของเราบอกว่าเนี่ยโอ้โหพอออกข่าวไปแป๊บเดียวนะครับ
คุณซูซี่ฮาไทเทพธีรธาดา นักธุรกิจดังผู้ใจบุญครับ
ดูข่าวนี้แล้วก็โทรมาหา
นี่ครับ บอกว่าหนูเห็นข่าวแล้วเนี่ยโอ้โหเห็นความตั้งใจความกระตันยู มาหาหน่อย
เดี๋ยวมอบเงินให้เอง ค่ะ
อบเงินทดแทนให้ตามเท่ากับที่หายไปเลยครับท่านผู้ชมครับ
ในกรณีถ้าเผื่อเกิดมีคนเขาใจดีแล้วเอาของมาคืนให้หนูนะคะ
ก้อนนี้ก็ไม่ต้องมาคืนถือว่าให้เป็นของขวัญวันเกิดคุณแม่ด้วยเช่นกันนะคะ
ก็หวังว่าอาจจะได้อีกหนึ่งก้อนขึ้นมานะ
โดยเฉพาะคนที่มีความรัก แล้วก็ อยากจะดูแลคุณแม่เนี่ยเป็นสิ่งที่พี่สนับสนุนนะคะ
เราคนไทยเราเลี้ยงกันมาเนี่ยแบบที่เรียกว่าแม่ธนุถนอมลูกมาตลอดเวลานะคะ
เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะทำอะไรให้พ่อแม่ได้เนี่ยการที่หนูทำให้เนี่ยเป็นสิ่งที่พี่ชื่นชมนะคะ
ถึงได้เต็มใจเต็มร้อยเลยที่จะที่จะให้
ขอบคุณจริงๆที่ไทยรัฐเป็นสื่อให้พวกเราได้มีโอกาสที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ
ส่วนนางสาวทานทิพย์นะครับบอกว่าเมื่อคืนนี้นะตอนที่คุณซูซี่โทรศัพท์มาหามาให้กำลังใจเนี่ยโอ้โหตอนนั้นดีใจมาก
คือกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลยนะครับเพราะว่าเธอพยายามตามหากล่องของขวัญของแม่มาสามวันจนหมดหวังไปแล้ว
สุดท้ายคุณซูซี่ก็มาช่วยเหลือทำให้เธอกับแม่เนี่ยได้ยิ้มกันอีกครั้งหนึ่ง
วันนั้นวันนั้นหนูตื่นเต้นมากเพราะว่าหนูนัดกับแม่ช่วงประมาณสิบโมงกว่าแล้วแล้วก็หนูยังไม่ออกจากบ้านแล้วก็เลยทำหลายอย่างพร้อมกันนะคะมันก็เลยสับเพ่าไปนิดหน่อยค่ะลืมหน้าลืมหลังอะค่ะ

หนูจะมีทำบุญนะคะแจกโรงทานที่กระถิ่นนะคะซอยเป็นของวัดคู่สร้างค่ะหนูก็จะนำเงินส่วนนี้ด้วยไปแจกนะคะไปซื้อของแจกค่ะเป็นอาหารแล้วก็เครื่องดื่มต่างๆ
นี่นะคะส่วนคุณแม่ค่ะคุณแม่ของนางสาวทานทิพย์นะคะคุณแม่กันตรีวงวิหกอายุห้าสิบแปดคุณแม่บอกเลยว่าไม่คิดว่าความฝันความตั้งใจของลูกสาวจะเป็นจริง
เงินก้อนนี้ ห้าหมื่น บาทนี้มีความหมายมากนะคะ มีความสำคัญกับแม่และลูกสาวมากที่ผ่านมาแม่ไม่เคยมีเงินก้อนใหญ่ขนาดนี้ ก็จะนำเงินนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดจริงๆค่ะ ครับอืม
ไม่รู้เลยว่าลูกสาวเนี่ยจะมีส่วนนี้มาให้ในจำนวนที่ห้าหมื่น
ตรงนั้นมันจุกบีบที่อก คือมาตอนเนี้ย มันก็มีบ้างที่มันยังค้างคาอยู่ในใจเพราะจิตคือมันเหมือนกับว่าเรา ห่วงลูกเรารักลูกตรงนี้ค่ะมันก็เลยแบบ
ยังค่อนข้างไม่ค่อยดีขึ้นมาเท่าไหร่ส่วนหนึ่งก็คุณหมอที่โรงพยาบาลที่แม่เคยเข้าทำกายภาพอยู่เขาก็ยังนัดนัดทำนัดตรวจอยู่
ก็ อาจจะมีที่ไว้ใช้เป็นค่าเดินทางไปโรงพยาบาล แล้วก็ส่วนหนึ่งคือ ตั้งใจที่จะ ให้ยายด้วยเพราะยายเขาเป็นโรคหัวใจ
คุณผู้ชมคะและต้องขอบคุณคุณซูซี่เพิ่มเติมนะคะเพราะคุณซูซี่มอบเงินให้กับคุณป้าบุญสวนด้วยนะคะ
อ๋อที่เมื่อวานเราก็เสนอข่าว พร้อมๆกัน ที่เมื่อวานเราเล่าข่าวคุณป้าไปคุณป้าบุญสวนแฝงพงศ์อายุห้าสิบเจ็ดเนี่ยค่ะที่อยู่วิดีโอคอลผ่านโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะคะ นี่ไง อ่า
คุณป้ามีอาชีพเป็นแม่ครัวทำอาหารให้กับนักเรียนที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ รถจักรยานยนต์ถูกชนบริเวณถนนสีเทพน้อยนาน้ำโครมที่หมู่ห้าครับอ่า
ตำบลศรีเทพอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็กำลังจะนำเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาท ไปเสียภาษี ค้างไว้สองปีปีหกสองปีหกสาม ครับ ใช่
แต่กลายเป็นว่าถูกคนขับรถมาชนแล้วคนทำทีเป็นมาช่วยแต่อ้าวเงินหายด้วยเนี่ยค่ะแล้วตำรวจยังจับคนร้ายไม่ได้
เมื่อวานคุณป้าให้สัมภาษณ์กับเราคุยไปน้ำตาไหลไปคุณซูซี่มอบเงินให้แล้วนะคะ
มอบเงินให้ด้วยนะคะแล้วเมื่อสักครู่นี้คือภาพที่คุณซูซี่วีดีโอคอร์ให้กำลังใจกับคุณป้าค่ะ
เงินที่หายไปที่โดนใครเอาไปนั้นนะคะ
พี่ขอมอบกับทางไทยรัฐให้ส่งไปให้น้อง
คะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะไม่เป็นไรค่ะยินดีนะคะ แล้วก็ทำงาน
ลูกเมียไปหาไปหยิบที่ไหนไปเสียภาษี

เรายิ่ง มาดูแลคุณที่นี่นะ

อยากไป อยากไปอยากไป อยากไป

ถ้าเผื่อจะมาจริงก็ติดต่อน้องนักข่าวเนี่ยนะ

อยากให้เห็นตัวคน

เขาจะไม่ได้เดือดร้อน อื

นะคะป้าบุญสวนก็บอกทิ้งท้ายเอาไว้ว่า
สุดท้ายก็อยากจะให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้ด้วยนะ

เหมือนกับเป็นพลเมืองดีแล้วเอาเงินของคุณป้าไปด้วยเลยอะ
คุณซูซี่ดูไทยรัฐนิวโชว์แล้วเรียนท่านผู้ชมก่อนนะฮะ
ติดต่อโดยตรงไปยังคุณทานทิพย์ที่เขาทำเงินที่จะให้ของขวัญคนเกิดคุณแม่เนี่ยหายนะ
ใช่คุณทานทิพย์ก็เลยติดต่อกลับมาที่นักข่าวของเราที่ไปทำข่าว
คุณซูซี่ไม่ได้ว่าโอ้โหจะอยากเป็นข่งเป็นข่าวอะไรติดต่อกันเองแล้วพอเจอเราก็เลยแบบเอาเมื่อคืนก็ดูข่าวนี้ด้วย